เรื่องที่ว่านั้นฮือฮาแล้วเรื่องนี้ก็ฮือฮาไม่แพ้กันเพราะว่าเป็นเรื่องราวของคนโชคดี เขาไปขอพรจากต้นตะเคียนค่ะคุณผู้ชมและเขาก็โชคดีได้รับรางวัลจากการขอโชคด้วยสุดท้ายเขานำอะไรใหญ่ๆสีทองมาถวายคุณผู้ชมคะไปดูกันหน่อย ครับ
ไปที่วัดใหม่โพธิสัตว์ที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
วัดแห่งนี้นะมีตะเคียนสองต้นด้วยกันชาวบ้านนะเขาร่ำลือว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆนะมีคนมาขอโชคขอลาภขอรางวัลจากตะเคียนสองต้นนี้แล้วหลายครั้งถูกรางวัลมาหลายงวด
เรื่องนี้ต้องเตือนไว้ก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่ขอแล้วจะโชคดีแต่เราก็ไปสอบถามข้อมูลจากนางมะลิวิมลกลางอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่
คุณป้าวิมลเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าก่อนหน้านี้นะชาวบ้านได้พบตะเคียนสองต้นเนี้ยคือต้นแรกยาวสิบเมตรต้นที่สองยาวประมาณสักสี่เมตรพอขุดพบได้ปุ๊บก็นำมาไว้ที่วัดแห่งนี้
ชาวบ้านรู้ข่าวก็แวะเวียนมากราบไหว้เหมือนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเหมือนเป็นที่ขอพรอีกอย่างหนึ่งในวัด นะคะแล้วล่าสุดนะเรื่องก็คือฮาไปกว่าเดิมอีกเพราะมีคนที่เคยมาขอโชคแล้วก็ได้โชคตามที่ขอจริงๆ เขาทำอะไรต่อจากนั้น ค่ะ
เขานำเนี่ยค่ะคุณผู้ชมอยากให้ดูนอกจากชุดไทยที่เห็นนี้แล้วนะคะ นอกจากผ้าสามสีนอกจากเครื่องเส้นไหว้ต่างๆแล้วนี่ค่ะคานสีทองเนี่ยค่ะ ค่ะท่อนเหล็กใหญ่ๆนี่แหละคุณผู้ คานสีทอง
ชมเอามาถวายให้กับแม่ตะเคียนเขาบอกเป็นการแก้บน พอมาถวายแล้วอุ้ยหลายคนก็ฮือฮาเนาะมันแบบใหญ่มากๆจริงๆอะนะคะแล้วมันก็ทำให้ต้นตะเคียนวางไว้สวยงามด้วย ไม่แค่มาถวายเท่านั้นนะยังมาส่องส่องที่ผิวของต้นตะเคียนคู่ อีก ก็หวังไงว่าอ่าอืม นี่ๆ อ้าว รอบนี้ได้คานทองมาแล้วรอบหน้าจะเป็นอะไร เผื่อโชคดีอีกก็จะได้มาถวายให้อีกนะคะ โอ้โฮ พานทองก็มาแล้ว
ต่อไป หลังคา สีทองเลยไหม มันออกเร็ว

ใช่ไหมหรืออาจจะเป็นผนังอาคารติดองค์ติดแอร์อะไรต่อไป
แต่ทั้งหมดทั้งมวลดิฉันก็เชื่อว่าเป็นจิตศรัทธาของคนที่เขาโชคดี
คานทองมาถวายเจ้าแม่ดีนะแต่ไม่ต้องมาที่ดิฉันนะ
นี่นี่เขาก็คานเหมือนกัน นี่คานเขาเนี่ยปวกกินอ๋อเหรอคะ
จะเปลี่ยนเป็นคาทองก็เหมือนกัน
คานไม้จะพังอยู่แล้วจะเปลี่ยนเป็นคานทองเหรอ
ใช่ค่ะแต่ยังไม่อยากเปลี่ยนค่ะ

สนุก อยู่คนนั้นนะนะ